ว่าเราไม่ชอบรัฐบาลนี้โอเคเราก็สู้ในกระบวนการไป

เพราะว่านี่ก็คือการแก้ไขปัญหา
ในเมื่อระบบบ้านเราเนี่ยเป็นระบบผู้แทนราษฎรใช่ไหมครับ
เมื่อคุณเลือกคนมาเนี่ยแล้วเขาไม่ทำตามคุณเนี่ย

คุณไม่สามารถเลือกเขาก็ได้ใช่ไหมครับแล้วการที่
มันจะทำให้ประชาชนเนี่ยยั่งยืนเขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเองว่า
ถ้าเขาเลือกคนนี้ไปเนี่ยเขาไม่ได้แก้ปัญหาในบ้านเขาเลยเนี่ย
แล้วไปคอรัปชั่นเนี่ยเขาก็จะตัดสินในครั้งหน้า
ใช่ไหมครับเราต้องเชื่อใจประชาชนแต่การที่เราไปตัดทำการรัฐประหารเนี่ย
ประชาชนไม่ได้เรียนรู้เลยว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหรือนักการเมือง
แล้วครั้งต่อไปอะเขาก็เลือกอีกเพราะว่าเขาอะไรเพราะเขาไม่ชอบทหาร
คือสุดท้ายแล้วบ้านเราไม่ได้ก้าวผ่านตรงนี้เลยประเด็นของผมคือว่า
โอเคว่าแต่ก่อนเราก็จะมีแค่สองพักถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นในวิวัฒนาการทางการเมืองเนี่ยพักใหม่คนรุ่นใหม่ก็พยายามออกมา
เราก็เห็นแล้วนี่ครับว่านี่คือทางเลือกใหม่
เราไม่เคยเห็นการเมืองไทยที่มีคู่แข่งนอกจากนี้เลยถูกไหมครับ

คนรุ่นใหม่คนที่อยากลงมาทำการเมือง

ผมคิดว่ามันมีแล้วประชาชนได้เรียนรู้ก็เลือกสิครับ
อีกนิดนึง อันนี้อันนี้เป็น การเมืองนำการทหาร อ่าได้ได้ได้ให้คุณจบให้ คุณจบ อ่า

แล้วมันมีวิธีการตรวจสอบเราสามารถตรวจสอบรัฐบาลได้ใช่ไหม
เรารู้ว่ารัฐบาลโกงอะไรต่างเท่าไหร่
แต่รัฐบาลประยุทธ์ที่โครงการต่างซื้ออุปกรณ์ยุทธโปรกรณ์ต่าง
ขณะที่เศรษฐกิจแย่หรือในช่วงที่วิกฤตแย่เนี่ย

เพราะฉะนั้นพอไม่มีความยึดโยงกับประชาชน
แล้วการใช้อำนาจทหารนำการเมืองเนี่ยผมอยากถามว่า
หน้าที่ของทหารเนี่ยเขาคือรั้วของชาติถูกไหมครับ
นี่คือสิ่งที่ ผมโดนปลูกฝังมานะครับ
แต่ณวันนี้อำนาจทหารเข้ามาอยู่ในใจกลางเมือง
อำนาจทหารกลายเป็นอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดรวมศูนย์อำนาจ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากแก้ไขปัญหาการเมืองคอรัปชั่นเนี่ย
กระจายอำนาจไปเลยเพราะอะไร
เพราะสถิติมันข้อเท็จจริงมันยืนยันแล้วว่าการตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย

เพราะในท้องถิ่นมันมีการตรวจสอบมันมีการแข่งขันมันมีการแข่งกันในการพัฒนา

ทีนี้พอบ้านเราไม่กระจายอำนาจเนี่ยแล้วรวมศูนย์อำนาจไว้ที่รัฐส่วนกลางเนี่ย
อันนี้มีปัญหาแล้วยิ่งเป็นอำนาจเผด็จการเนี่ย
ผมจะบอกว่าอย่างนี้ว่ายิ่งเป็นอำนาจรัฐพระเด็จการเนี่ย
คำสั่งตามมาตราสี่สิบสี่คำสั่งคสชคำสั่งประยุทธ์คือกฎหมาย
หมายความว่ากฎหมายไม่ได้เป็นใหญ่อีกต่อไปแล้ว
หมายความว่าบ้านเราเนี่ยคือคณะรัฐประหารเป็นใหญ่เพราะคำสั่งหรือประกาศใดๆเนี่ยเป็นกฎหมาย
แต่ผมกำลังบอกว่าบ้านเราเนี่ยปกครองโดยรัฐธรรมนูลถูกไหมครับ
เราปกครองในกฎหมายสูงสุดแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำลาย
กฎหมายสูงสุดมาโดยตลอด และเราก็ไม่ได้ยึดมั่นในกฎหมาย
แต่ใช้อำนาจหนึ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ

ตกลงคุณอู๋ยอมรับพลเอกประยุทธ์ทั้ง
ใจคุณแล้วเพราะว่าอุ๊เนี่ยนะฟังคุณเนี่ยนะ
อูเนี่ยเหมือนเห็นตัวเองเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
สามสิบปีที่แล้วเนี่ยปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามเนี่ย
รสชเนี่ยปฏิวัติ นะและปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะคะ
ก็มีการชุมนุมจนเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิน เนี่ยต้านเผด็จการ
แล้วก็ถามบอกว่ามันมีกระบวนการการตรวจสอบการทุจริตอยู่แล้ว
ทำไมถึงไม่ให้ประชาชนได้เรียนรู้ใช่ไหมคะอันตอนนั้นน่ะมันใช่ นะคะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยนะคะที่คุณบอกว่าสี่ห้าปีก็มีปัญหานะ
ทำไมไม่ใช้กระบวนการการตรวจสอบถามจริงจริงอะที่ผ่านมาเนี่ย
เราผ่านผ่านอะไรมาบ้าง มันไม่ใช่ว่ารัฐบาลถูกปฏิวัติอย่างเดียวนะ
สองครั้งใช่ไหมสี่เก้ากับห้าเจ็ดถูกไหมคะ
อันนี้เราไล่แค่ช่วงประวัติศาสตร์ช่วงสิบปีนี้ ใช่
ใช่แต่ว่าเราต้องดูว่ามันมีการฆ่ากัน
สยามสแควร์ถูกเผาคนถูกยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
พลพันเอกร่มเกล้าถูกฆ่า มันเกิดความรุนแรงมันเกิดมิกสัญญีเนี่ย
ประเทศมันลุกเป็นไฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว
เขาถึงถ้าหากว่าคุณเนี่ยนะอยากจะต้านทุจริตจริงๆคุณต้องสนับสนุนรัฐธรรมนูญปีหกสิบ
และรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยนะคะ คนเนี่ยออกมารับร่างเนี่ย สิบหกจุดแปด ล้านเสียง
คือประชามติสูงสุดของประเทศนี่คือประชามติ
แล้วคุณจะไม่รับได้ไงประชามติอะ
เดี๋ยวดิฉันเดี๋ยวฉันต้องตัดจังหวะ นิดนึงค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ แล้วแล้วแล้วดิฉัน จะถามอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่า
ไอลอเนี่ยนะคะ มามาเป็นผู้ที่มามีบทบาทเคลื่อนไหวการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ใช่ไหมคะ

เป็นผู้ที่เคลื่อนไหวขับเคลื่อนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ

ดิฉันอยากจะถามว่าไอลอว์เนี่ยเป็นใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่ได้พูดแป๊บนึง
เพราะว่าก่อนจบรายการ นี่คุณเป็นคนไทยหรือเปล่าคุณให้อเมริกัน

นูญไทยที่คนไทย สิบหกจุดแปด ล้านเสียงรับร่างแล้วอะ เดี๋ยวกำลังจะให้ไผ่ตอบเชิญค่ะไผ่

ผมคนหนึ่งที่โดนคดีฝ่าฝืนพรบประชามติ วัน วันนั้นเนี่ย ฟังก่อนครับ ฟังก่อนครับ เขาไม่ให้ชี้นำถ้าใคร ชี้นำ ตอนนั้นน่ะถูกจับขอ ขอขอขอ ขอขอ พูดก่อนขอขอพูดก่อนขอขอพูดก่อน อ่าไม่ใช่ ครับพี่ คือ คือเอาอย่างนี้
เทคนิคในการซ่อนเทคนิคกฎหมาย

สิ่งที่เราจะเวลามองกฎหมายรูปรูปนึงเนี่ย

กฎหมายนั้นเป็นเพื่อใครมาจากไหนใช่ไหมครับ
เราต้องมองจากตั้งแต่แรกว่าที่มาของกฎหมายนั้นมายังไงแน่นอนที่มา
มาจากการรับประหารใช่ไหมครับคนร่างคือใครคนร่างคือกลุ่มผู้ที่มีอำนาจใช่ไหมครับ

รัฐธรรมนูญฉบับคณะราษฎรนั่นก็มาจากการรัฐประหารมาจากการปฏิวัติรัชกาลที่เจ็ดนะ ทำไมคุณยอมรับอะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอเขาจบก่อน

นี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพวกเราเนี่ย
ก็แค่อยากลนลงว่าไม่รับร่างอนาคตที่ไม่ได้เลือกเราก็เห็นอย่างนี้
ซึ่งโอเคกลุ่มหนึ่งที่อยากรับร่างก็ว่ากันไปแต่มันมีความแบบนี้เกิดขึ้นพี่
พวกเราเนี่ยรณรงค์ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยพวกเราโดนจับ
แล้วสุดท้ายสารตัดสินยังไงรู้ไหมครับสารตัดสินยกฟ้อง
แต่ระหว่างนั้นมันสร้างบรรยากาศของความกลัวพวกเราไม่สามารถลนลงได้อย่างเต็มที่
วันที่ลงประชามติผมโดนจับอยู่ที่เรือนจำภูเขียวผมไม่สามารถมาลงประชามติได้แน่
แน่นอนว่าเสียงของผมไม่อาจทำให้เปลี่ยนอะไรได้แต่เสียงของผมและเพื่อนอีกหลายคนในนั้น
ที่ไม่สามารถได้ลงประชามติอันนี้อย่างที่หนึ่งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่พี่ที่พี่พูดถึงเรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรเมื่อกี้พี่พูดมาหลายเรื่องผมตกใจแล้วพี่พูดอะไร

คน ไทย เนี่ย นะเขาออกไปรับร่าง เนี่ยเพราะว่าเขาอ่านรัฐธรรมนูญไม่ใช่ทุกฉบับที่เขาแจกนะ อ่า รัฐธรรมนูญ โอเค นิด นึงพี่เดี๋ยว
ทุกคนในบ้านทุกคนใน ทะเบียน ราษฎรจะได้ รับรัฐธรรมนูญอ่านคนละหนึ่งฉบับ อะโอเค งั้นยัง งั้น
เดียวเอางี้เดี๋ยวเรามีอีกครึ่งชั่วโมงในออนไลน์คือเดียนต้องให้เวลาเขาใน ทีวีนาทีสุดท้าย เอา ไผ่พูด อะสำหรับทีวีเชิญค่ะ ครับโอ เคนาที สุดท้าย คือ โอเครัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกออกแบบมา เนี่ย โอเค ผมจะพูดยังไงกับพี่ดี อะรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง อะขอขอขอนิดนึง อะให้จบนิดนึงอะ รัฐธรรมนูญฉบับ ปราบ โกงคือ อะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอให้ไผ่
ไผ่นับค่ะไปเลยค่ะ พี่ สิ่งที่มันเกิดขึ้น
รัฐมนูลฉบับนี้ ถ้าไปดูมาตรานะมาตรา
สี่เนี่ยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยถูกบัญญัติภายใต้กฎหมาย
เพิ่มอำนาจรัฐมากขึ้นยกตัวอย่างตามรัฐมนุนมาตราสี่

ที่บอกว่าสิทธิมนุษยชนหรือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์น่ะ
มีได้แต่ตามกฎหมายรัฐฉบับนี้
และกฎหมายต่างกฎหมายลูกก็ออกมาจำกัดสิทธิ์
อันนี้คือปัญหาพอเวลาเรา
ผมเห็นด้วยกับการที่ต้องชำระความจริงที่มีคนตายมี
เลยเราต้องชำระตั้งแต่ประวัติศาสตร์ตั้งแต่หกตุลาว่า
พอพอบ้านเราสังคมบ้านเราไม่เคลียร์เรื่องแบบนี้ใช่ไหมครับพี่

การสังหารหมู่ประชาชน ความ รุนแรงความรุนแรงอะไรต่างๆขานเวลาค่ะ ขานเวลาค่ะ
มันเกิดขึ้นจากที่เราไม่ยอมรับประวัติศาสตร์ว่า
มันมีคนตายเกิดขึ้นเพราะความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกัน
มันมีคนตายเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีความขัดแย้ง
แต่เราไม่ยอมรับตรงนี้เราไม่ยอมรับว่าหนึ่งบ้านเรามีความขัดแย้ง
เราไม่ยอมรับว่าบ้านเรามีคนตาย
เราไม่ยอมรับว่าไอ้กระบวนการตรงนี้ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน
พอไม่มีความยุติธรรมเนี่ยไม่มีทางหรอกครับ
ใช่ไหมครับที่มันจะเกิดสันติภาพบ้านเราไม่มีทางที่จะ เกิด เรียนขออนุญาต เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เขมร ไงตายสองล้าน
เราต่อในออนไลน์ วันนี้ สวัสดีทางทีวีเชิญค่ะ คนนะเขมรอะ